เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ
ที่ร้านขายส้มโอร้านหนึ่ง

ถนนช่องเขาหมู่สองตะบนอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกที่จังหวัดกระบี่

แล้วชายที่เป็นเจ้าของร้านขายส้มโอชื่อนายพีรพงศ์นินบุตร

ถูกคนร้ายบุกเข้ามาแล้วยิงเสียชีวิต

ยิงยิงมาแล้วแต่ปืนมันไม่ลั่น

เป็นลูกชายของร้านขายข้าวแกงอยู่ฝั่งตรงข้าม

พอก่อเหตุเสร็จยิงสามีเขานะฮะ

ไปโรงพยาบาล แต่เขาบอกว่า

หลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้น

ผู้ที่เป็นลูกชายร้านขายข้าวแกง

อยู่ตรงข้ามเพลิงที่เขามาเช่า

ยิงเขาเสียชีวิตเนี่ยนะ เสื้อขาวเนี่ยฮะใส่หมวกสีดำใส่
แมสมาเนี่ยนะฮะชื่อนายนัทธวุฒิหยดย้อยนะมากับทนายความ
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพอ่าวลึกจังหวัดกะบี่นะครับ
หลังจากที่ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับแล้วนะฮะสารอนุมัติหมายจับแล้ว
คดีที่ใช้ปืนยิงนายพีรพงศ์นินบุตรอายุสามสิบสามปีพ่อค้าขายส้มโอ
เสียชีวิตตอนที่เขากำลังยืนกรอกน้ำใส่ขวดอยู่ที่กระท่อม
ที่พักที่เขามาขายส้มโออยู่แถวนั้นอยู่กับภรรยา ภรรยาบอก
ว่า สามีนั่งอยู่ที่บันไดของกระท่อม ภรรยานั่งอยู่ที่บันไดของ
กระท่อมใกล้ใกล้กับสามีที่ยืนกรอกน้ำ ผู้ต้องหาเนี่ยยิงสามีแล้ว
ก็หันปืนมายิงเธอด้วยภรรยาชื่อนางสาวพาณิชย์แซ่อุ๋ยนะ
แต่ว่า ปืนมันไม่ลั่นนะฮะเธอก็เลยวิ่งหนี ออกไปทางหน้าร้าน
เธอก็เลยวิ่งหนีไปได้นะครับส่วนคนร้ายพอเห็นว่าปืนไม่ลั่น
ก็วิ่งหนีออกไปทางหน้าร้านด้วยแล้วข้ามถนนไปขึ้นรถกระบะ
แล้วขับหลบหนีไป ซึ่งฝั่งตรงข้ามร้านเธอเนี่ยเธอบอกว่า
เป็นร้านข้าวแกงชื่อดังในพื้นที่กระบี่ค่ะและคนก่อเหตุก็เป็น
ลูกชายของร้านนั้นนั่นแหละเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบสี่มีนาคม
ครับภรรยาของผู้ตายบอกว่าดีใจมากที่ตอนนี้ผู้ต้องหาออก
มามอบตัวแล้ว เพราะ ตั้งแต่เกิดเหตุ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา เธอ
ก็อยู่อย่างหวาดภาวะ สามีถูกยิงตายไป คนร้ายยังตามจับตัว
ไม่ได้ คนร้ายหนีไปเธอก็เกรงว่าคนร้ายจะกลับมาทำร้ายเธอ
อีกเพราะวันนั้นหันปากกระบอกปืนมาจะยิงเธอด้วยแต่โชคดีที่
กระสุนมันไม่ออก นะฮะ ตอนนี้เธอบอกว่า เธอยังไม่รู้เลยว่า ผู้ ค่ะ
ต้องหาเนี่ยมายิงสามีเธอทำไม
สาเหตุนี่เรารู้แล้วไหมว่ายังไง ไม่รู้ค่ะเพราะไม่รู้ตัวเขาแม่แต่คุยเลิกเดินเข้าแค่คือเขาก็
ไม่มีไม่เกิดนั้นเลยเลยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่เขาก็อยู่ของ
เขาไฟเราก็อยู่ไฟเราต่างคนต่างทำมากินอะนะแล้วถึง

รอยตีรอยนอนนะนะเป็นเป็นกันแบบไม่ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยเลยอะนะแต่รอยก็คือ
เราเป็นคนดีมาทำงานไม่ระแวง ไม่ไม่คิดว่าใครจะ
วันนั้น
ภรรยาผู้ตายบอกว่าก็อยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่นะยังไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรเลย
ส่วนผู้ต้องหาไม่ให้การอะไรเลยนะครับ ที่มามอบตัวเนี่ยคือมามอบตัวหลังจากที่สารอนุมัติหมายจับนะฮะ
ก็ไม่ได้ให้การอะไรเลยนะครับแล้วก็ขอปฏิเสธด้วยปฏิเสธข้อหาในชั้นพนักงานสอบสวน
ขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นอันนี้ตำรวจเขาให้ภรรยาของผู้ตายชี้ตัว ว่าใช่ไหม ค่ะ
คนไหนที่บุกมายิงเขาก็ชี้ตัวของเขาถูกนะฮะ ตอนนี้ผู้ต้องหาใช้หลักทรัพย์ เป็นเงินหกแสนบาทขอประกันตัวออกไปนะครับ
พนักงานสอบสวนให้ประกันนะฮะเพราะเห็นว่ามามอบตัวเองนะครับ
แต่ว่าได้แจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะครับนอกจากฆ่าผู้อื่นแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็คือข้อหาพยายามฆ่าด้วยเพราะว่าภรรยาของผู้ตายบอกว่าเขาถูกยิงด้วย
แต่กระสุนมันไม่ออกค่ะอ่านี่ฮะไม่ให้การนะครับขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แล้วก็ปฏิเสธข้อหา ครับ ก็เป็นเสียงของผู้ต้องหา
แต่คนที่เขาโอ้โหเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกเขาเห็นไง
ก็ต้องไปไล่หาหลักฐานอื่นเพื่อจะมัดตัวกันต่อไปถ้าเขาทำผิดจริง